ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสนสายไหม
เขาก็ต้องตั้งจุดตรวจจุดสกัด
เพราะว่าก่อพรกรฉุกเฉินด้วยเคอร์ฟิลล์ด้วย
แล้วก็ตรวจตราเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ

ขับมาเจอด่านเจ้าหน้าที่ก็โบกแล้วว่าเออให้ชะลอ
แทนที่จะชะลอขับฝ่าด่านไปเลยแล้วก็หนีไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ด่านเนี่ยก็ต้องขึ้นรถแล้วก็ไล่ตามคือขับรถไล่ตามจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจยิงใส่
ล้อรถรถกระบะคันนั้นนะคะครับแล้วตามอยู่นานคุณผู้ชมสุดท้ายไปเจอ
กระบะคันนั้นน่ะจอดอยู่แล้วก็ยางรถแตกแต่คนที่อยู่ในรถเป็นผู้ชายสองคนนะคะ
วิ่งลงมาจากรถแล้วก็พยายามจะหนีแต่มีคนที่อยู่ในรถคนนึงบาดเจ็บ
เขาก็หนีไปไหนไม่ไกลเลยถูกรวบตัวส่วนอีกคนนึงหนีไปได้นี่ค่ะ
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้เลยตำรวจสอนอสายไหมนะคะ
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณถนนพหลโยธินขาเข้า
ช่วงตลาดประตูกรุงเทพพลาซ่าเขตสายไหมค่ะรถกระบะคันนี้ยี่ห้อ
อีซูซูดีแม็กซ์เป็นรถแต่งซิ่งโหลดเตี้ยนะคะ
กระบะท้ายมีเหล็กกั้นคอกเอาไว้ขับมาที่ด่านมากันสองคน
เป็นผู้ชายทั้งคู่คนขับก็ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายนั่งข้างอีกคนน่ะนะ
เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณว่าชะลอเพื่อจะหยุดตรวจแต่โอ้โหไม่ชะลอ
เร่งเครื่องอีกต่างหากแล้วก็ฝ่าด่านไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามนะคะเอาปืนยิงยางล้อรถเพื่อสกัดจับ
สุดท้ายผ่านไปเป็นชั่วโมงคุณผู้ชมกว่าจะไปเจอ
กระบะคันนี้คือหนีจนสุดทางจนไปต่อไม่ได้อะก็ต้องไปหยุดค่ะ
สภาพคือยางล้อรถด้านหน้าฝั่งขวายางแตกนะคะ
คนในรถสองคนวิ่งหนีเข้าข้างทางเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามค่ะ
โอ้โหใช้เวลาอยู่เป็นครึ่งชั่วโมง
หนึ่งในสองที่อยู่ในรถอะ มีสภาพก็คือเลือดไหล
เข่าด้านขวาก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะคะส่วนเพื่อนอีกคนหลบหนีไป
คนเจ็บชื่อว่านายวีรพงศ์บุญเสนาอายุสามสิบสองค่ะเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลก่อนส่งโรงพยาบาลแล้วก็ควบคุมตัวเอาไว้เพื่อดำเนินคดีด้วยนะคะ
ตรวจค้นในกระเป๋าสะพายนี่ไงคะสาเหตุที่หนี
มียาเสพติด มียาไอซ์อยู่ในถุงเป็นถุงซิปล็อกอะค่ะนี่ค่ะ
สิบสามกรัม แล้วก็มีซองเปล่าเปล่าอยู่ด้วยนะ
ยี่สิบเอ็ดซองมีตาชั่งด้วยไงเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ถึงขั้นโอ้โห
ขับรถฝ่าด่านแล้วก็หนีเจ้าหน้าที่เหตุการณ์นี้นะคะ
มีตำรวจสายตรวจสอนอสายไหมบาดเจ็บไปด้วยนะคะคุณผู้ชมบาดเจ็บนายหนึ่ง
รถของเจ้าหน้าที่ก็ไฟแตก เพราะว่ารถกระบะคันนี้พุ่งฝ่าด่านตรวจ
แล้วก็ไปกระแทกไปชนกับรถด้วยทีมข่าวก็เลยไปคุยกับกู้ภัย
ที่นำตัวผู้ต้องหาไปส่งโรงพยาบาลกู้ภัยบอกว่าเมื่อคืนได้รับแจ้งทางวิทยุ
ว่าให้นำอุปกรณ์ไปสนับสนุนภารกิจของตำรวจสนสายไหม
กู้ภัยบอกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นงานด่านเคอร์ฟิลล์
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงโอ้โหต้องไปช่วยเจ้าหน้าที่ในการจับคนร้ายที่หลบหนีด่านนะคะ
ไปเจอก็คือคนร้ายนอนจมกองเลือดอยู่แล้วอะค่ะ
กว่าจะเข้าไปด้านในได้ก็ร่วมเกือบเกือบประมาณยี่สิบนาทีครับ
พอหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เคลียร์ด้านในจับตัวคนร้ายได้แล้วก็เข้าไปด้านใน
สภาพผู้ต้องหาเนี่ย นอนนอนจมกองเลือดนะครับอยู่บริเวณ มันจะเป็นบ่อน้ำแต่เป็นบ่อน้ำแห้ง

เป็นด่านสกัดของพื้นที่สอนอสายไหมครับผม ป้องกันและปราบปราม
ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะนายเวียรพงศ์เนี่ยก็ถูกรวบตัว
เขาก็รับสารภาพว่ารับยาไอซ์มาประมาณห้าสิบกรัม
รับมาจากพื้นที่รังสิตค่ะกำลังจะกลับมาเจอ
ด่านก็เลยแหกด่านเพราะมียาเสพติดอยู่กับตัว
สุดท้ายมาถูกจับได้เพื่อนอีกคนที่หนีไปชื่อว่าในแจ๊คนะคะ
ตอนนี้ให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งตามตัวในแจ๊คที่หลบหนีอยู่นะคะ

เชื่อว่าในแจ๊คก็น่าจะมียาเสพติดอยู่ที่ตัวนั่นแหละก็เลยหนีโอ้โหไม่คิดชีวิตขนาดนั้นนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวนายวีรพงศ์ที่บาดเจ็บแล้วก็ถูกจับได้เนี่ยค่ะ
เคยถูกตำรวจสอนอวังทองหลางจับในคดียาเสพติดแล้วนะคะ
พ้นโทษออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็นี่แหละ มาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายอีก
รถที่ใช้ก่อเหตุก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าขโมยมาหรือเปล่า เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหายังไง
ตำรวจบอกต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มค่ะต้องสอบปากคำเพิ่มด้วยนะคะ
เบื้องต้นแจ้งสามข้อหาเอาไว้ก่อนนายวีรพงศ์คนนี้โดนข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่ ขับขี่ยานพาหนะในลักษณะประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
เบื้องต้นสามข้อหาก่อนนะคะแล้วก็ตามตัวเพื่อนอีกคนนึงในแจ๊คที่หลบหนีอยู่ค่ะ